จากเหตุการณ์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติดอยขุนตานค่ะ
เข้าไปดูแลพื้นที่นะคะซึ่งในพื้นที่นั้น
อยู่ใกล้ใกล้กับรางรถไฟและ ช่วงที่ปฏิบัติงานเนี่ย ค่ะ
เป็นช่วงที่เป็นกลางคืนแล้วอะค่ะมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะคะ
มองอะไรไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ช่วงเวลานั้นนะคะ
มีรถไฟผ่านมาพอดีทำให้เจ้าหน้าที่รายนี้
ถูกหัวรถจักรชนเข้าอย่างจังเนี่ยนะคะ
ขาขวาขาดขาซ้ายหักณวันนั้นถูกนำตัว
ไปรักษาที่โรงพยาบาลลำปางค่ะแต่ล่าสุดมีข่าวร้ายนะคะ
เพราะว่าเสียชีวิตลงแล้วนะคะผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุชาติ
แซ่ลินวงอายุสี่สิบห้าปีค่ะเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
อุทยานแห่งชาติดอยขุนตานประสบอุบัติเหตุ
ถูกหัวรถจากรถไฟชน เหตุการณ์นี้เกิดที่
เกิดขึ้นที่อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางนะคะ
ช่วงเวลาที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลลำปางค่ะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้คนที่ได้ทราบข่าวเดินทางมาร่วมบริจาคเลือดให้กับนายสุชาตินะคะ
เนื่องจากเสียเลือดมากความดันเริ่มตก
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะนับจนถึงวันนี้
ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดแต่สุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะคะ
เพราะว่าอาการค่อนข้างหนักเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
โดยหลังจากนี้ญาติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะคะ
ประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเดินสำรวจแนวกันไฟและดับไฟป่าในพื้นที่ค่ะ
ทำให้เกิดความอ่อนเพลียประกอบกับเส้นทางรถไฟจุดนี้
มีต้นไม้เยอะผู้เสียชีวิตไม่ได้ทันระวังนะคะถูกหัวรถจักรชน
อย่างไรก็ตามกรมอุทยานค่ะจะเร่งดำเนินการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต
ตามสิทธิ์และสวัสดิการที่จะได้รับต่อไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของครอบครัวค่ะ
ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งค่ะ